ช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศในต่างประเทศกันบ้างนะคะ
คนไทยในต่างประเทศก็ยังคงมีการจัดพิธีทำบุญตักบาท
แล้วก็บำเพ็ญกุศลสัตมวานถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ส่วนบุคคลสำคัญของประเทศต่างๆ ก็ร่วมมาลงนามแสดงความอาลัยด้วยเช่นเดียวกันค่ะ นายอิกอร์ มอร์กุลอฟ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงต่างประเทศของรัสเซีย เดินทางมายังสถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงมอสโก เพื่อร่วมลงนามแสดงความอาลัย
ถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
โดยนายมอร์กุลอฟได้เขียนข้อความแสดงความอาลัยลงในสมุดหลวงว่า
พวกเรามีความโศกเศร้าและอาลัยอย่างที่สุด
หลังจากได้ทราบข่าวการเสด็จสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
รวมถึงยังสรรเสริญว่าตลอดรัชสมัยของพระองค์ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
เป็นแบบอย่างของการปฏิบัติพระราชกรณียกิจอย่างหนัก
และทรงอุทิศพระวรกายด้วยความเสียสละเพื่อประโยชน์สุขของประสบกนิกรชาวไทย ตลอดจนประสบกนิกรชาวไทย
ก็ได้น้อมถวายความจงรักภักดีอันบริสุทธิ์และชาวต่างชาติก็น้อมถวายความเคารพ
นอกจากนี้เมื่อช่วงค่ำของวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมที่ผ่านมา
ชาวไทยในรัสเซียกว่า สี่ร้อย คน ก็ร่วมกันจุดเทียนแสดงความอาลัย และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ท่ามกลางสายฝนที่ตกลงมาโปรยปลายบริเวณริมแม่น้ำมอสโก ฝั่งตรงข้ามวิหารโดมทอง
ซึ่งเป็นวิหารคริสต์นิกายออโทดอกซ์ที่ใหญ่ที่สุดในรัสเซีย
โดยมีนางโมโบโยวา ลุดมิล่า อธิบดีกรมอาเซียน สาม กระทรวงต่างประเทศรัสเซีย และผู้แทนกรุงมอสโกเข้าร่วมพิธีด้วย
ขณะที่เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาคณะสงฆ์และชุมชนชาวไทยในรัฐออนแทรีโอของแคนาดา
ได้ร่วมกันจัดพิธีบำเพ็ญกุศลสัตมวานเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล
แด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช
ที่วัดยานวิริยาสองในเมืองริชอมฮิลและมีการร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี
เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ส่วนที่นครโตรอนโตของแคนาดา นายสุชาติ ยอดคีรีเผ่าไพร
เจ้าของและหุ้นส่วนค่ายมวยหนึ่งสยาม และที่ปรึกษาสมาคมมวยไทยออนทาริโอ
ได้จัดให้ชาวไทยและชาวแคนาดาในนครโตรอนโตได้ลงนามแสดงความอาลัย
ถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช
ค่ายมวยไทยในนครโตรันโตเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
โดยมีนางสาวดาววิภาลีกำจร ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการค้าในต่างประเทศ
ณนครโตรอนโตเป็นประธานในพิธี ซึ่งมีชาวไทยและชาวแคนาดา
ร่วมลงนามแสดงความอาลัยกว่าร้อยคนค่ะ
ส่วนที่สหรัฐอเมริกานะคะ คณะสงฆ์พร้อมด้วยชาวไทยในเมืองรีโน
รัฐเนวาดาและนักศึกษาไทยจากมหาวิทยาลัยเนวาดา
วิทยาเขตเมืองรีโนได้ร่วมทำบุญตักบาท
เพื่อถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ที่วัดพุทธประทีปรีโน
จากนั้นมีการจัดพิธีบำเพ็ญกุศลสัตมวาน
โดยมีชาวไทยและชาวอเมริกันเข้าร่วมพิธีเป็นจำนวนมากค่ะ